ทำให้คนต้องการใช้ไฟฟ้าเปิดแอร์เปิดพัดลมเนี่ยเยอะมาก
เปิดกันแทบจะทั้งวันแล้วตอนนี้เพราะหายใจไม่ออกจริง

เมื่อวาน นี้ บ่ายสองนิดๆพีคเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะ อีกแล้วเหรอ คะ

ก็เลยบอกว่าเตรียมการรับมือนะคะเป็นแผนรองรับ
สำหรับปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงที่ถือว่าสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ค่ะ
นายสุนชัยคำนวณเศษผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
กรฟภบอกว่าบ่ายสองสิบสองนาทีเมื่อวานนี้
มีปริมาณการใช้ไฟฟ้าสูงสุดหรือพีคอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยจุดแปด เมกะวัตต์
ทำลายตัวเลขการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในปีนี้เป็นครั้งที่ เจ็ด แล้วนะคะ
เมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาสูงขึ้นจากพีคครั้งที่ หก
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามจุดเจ็ด เมกะวัตต์
สาเหตุสำคัญก็คือการใช้ไฟฟ้าในภาคอุตสาหกรรม
บริการบ้านที่อยู่อาศัยเพิ่มมากขึ้น
วันทำงานปกติหลังจากหยุดยาวเดือนพฤษภาคม
ทั้งวันฉัตรมงคลวันพฤชมงคล
อากาศก็ร้อนอบอ้าวต่อเนื่องหลายวันด้วยนะคะ

เปิดแอร์เปิดพัดลมใช้ไฟกันเยอะเลย
ผู้ว่ากฟภยืนยันว่าในส่วนของกำลังผลิตเพื่อจ่ายไฟฟ้า

เนื่องจากมีปริมาณไฟฟ้าสำรองประมาณร้อยละสิบถึงสิบห้า
หรือไม่ต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน เมกะวัตต์
แต่หากมีความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงกว่าที่คาดการไว้
กฟผเตรียมวางแผนเอาไว้แล้วค่ะ
งดบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าหลักในเดือนนี้

โรงไฟฟ้าพลังน้ำในประเทศลาวมากเป็นพิเศษ
ตลอดจนสำรองน้ำมันเตาที่โรงไฟฟ้าราชบุรี
และโรงไฟฟ้าบางประกงเพื่อรองรับสถานการณ์